วันนี้เราลงพื้นที่ไปดูเรื่องราวต่างเพิ่มเติมให้
เหตุการณ์ที่คิดว่าคงต้องเป็นอุทาหรณ์ให้จำกันไว้ดี
ที่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่มาหญิงสาวคนหนึ่ง
อายุเพิ่งยี่สิบห้าปีนะครับตามภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ขี่มาแล้วก็รถเก่งคันนี้ที่จอดอยู่เปิดประตู

แล้วโชคร้ายที่สุดก็คือมีรถบรรทุกพ่วงเนี่ยอยู่เลนกลางขับมาพอดีนะฮะ

นี่ฮะ ผู้ที่เสียชีวิตคือนางสาวราพรโสประดิษฐ์อายุยี่สิบห้าปีนะครับ
คนขับรถบรรทุกพ่วงที่ทับเธอจนเสียชีวิต ชื่อนายสหราชสนิทบันเลงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ
ส่วนคนขับรถเก๋งที่จอดข้างทางแล้วเปิดประตูรถ นะทำให้รถจักรยานยนต์ของนางสาวราพร ชนแล้วก็กระเด็นไปกลางถนนเนี่ยนะครับ
ชื่อว่านายธนรัฐเสมอใจอายุยี่สิบหกปี
เมื่อวานนี้ตำรวจก็นำทั้งคนขับรถเก๋งกับรถบรรทุกพ่วงไปสอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นท้องที่สพนากลางนะครับ
ฐานในการแจ้งข้อหาตามความผิดกันต่อไป
คนขับรถเก่งคนนี้ครับบอกว่าพอจอดข้างทางจะลงไปซื้อของซื้อข้าวซื้อของก็ปิดหุบกระจกรถกระจกมองข้าง
ก็เลยไม่ได้มองว่าข้างหลังเนี่ยมีรถมีอะไรมาหรือเปล่าพอเปิดประตูรถปุ๊บจักรยานยนต์ชนเลยนะฮะ
นี่ฮะส่วนรถบรรทุกพ่วงเมื่อวานนี้คนขับเขาก็บอกว่าเขาก็เบรกไม่ทันแล้วเพราะเขามาเลนกลาง
ตอนที่ขับมาเนี่ยก็ยังเห็นจักรยานยนต์อยู่เลนซ้ายอยู่ จังหวะ จักรยานยนต์ ตอนที่เปิดประตูรถเก๋งมาแล้วโดนเข้าไปแล้วก็พุ่งมาตรงเลนกลางแบบนี้เนี่ย
คนขับรถบรรทุกพ่วงบอกว่าเบรกไม่ทันจริงนี่ฮะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุถนนในชุมชนตลาดกกค้อเขตเทศบาลตำบลนากลางอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ เป็นถนนสี่เลนนะครับไม่มีเกาะกลางถนน เป็นถนนใหญ่ที่ตัดผ่านย่านชุมชน
ถนนเส้นนี้เนี่ยฮะคือเกาะกลางเนี่ยไม่มีจะมีแค่เป็นแท่งบารีเออร์แบบเนี้ยนะฮะแท่งกลมๆยาวๆเนี่ยเป็นสัญลักษณ์กั้นกลางถนนเอาไว้นะครับ
แล้วเป็นถนนเส้นที่จะตัดไปสู่พื้นที่ภาคเหนือนะจากหนองบุรมภูเนี่ยจะวิ่งขึ้นไปทางเหนือได้ รถบรรทุกวิ่งเยอะมากชาวบ้านบอก
แล้วรถบรรทุกที่ผ่านเนี่ยโอ้โหแต่ละคันนะฮะเขาก็มากันด้วยความเร็วพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นทางยาวแล้วไม่มีสัญญาณไฟ นะไม่มีสัญญาณไฟให้ชะลอความเร็วให้ลดความเร็วอะไรเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นย่านชุมชน
เจ้าของร้านขายของและซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งอยู่ตรงถนนจุดเกิดเหตุเลยบอกว่าตอนนั้นกำลังติดตั้งเครื่องเสียงรถให้กับลูกค้าอยู่ที่ริมถนนพอดี ได้ยินเสียงดังตู้มนะครับก็เหลือบไปมองเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายชนกับประตูรถเก๋งที่เปิดออกมา แล้วคนขี่จักรยานยนต์ก็กลิ้งไปตามพื้นถนน จังหวะนั้นเขาบอกว่าเขาเห็นพอดีฮะ เห็น ค่ะ
ว่ามีรถพ่วงเนี่ยที่ขับมาแล้วก็เบรกไม่ทัน เหยียบหญิงสาวคนนี้เข้าไปแบบเต็มๆคือเขาบอกพอเขาเห็นแค่นี้เนี่ยเขาไม่มองอีกเลย เขาไม่กล้าดูต่อเลยนะฮะ จนถึงวันนี้ภาพมันยังติดตาอยู่เลยจนถึงตอนนี้นะฮะแล้ว
เหตุการณ์นี้เนี่ยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในถนนเส้นนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
เกิดขึ้นบ่อยเพราะว่าถนนเส้นนี้แคบ
คนนี่สั่นเลยแหละทำอะไรไม่ถูกแล้วว่าเห็นจ่ะขนาดนั้นไม่เคยเห็นจ่ะขนาดนี้
รถนี่เยอะเยอะโดยเฉพาะสิบล้อนี่เส้นนี้ลงโม่หินเยอะที่สุด
ทำไมถนนเล็กๆแบบนี้รถสิบล้อมันมาวิ่งได้อะฮะ
มันไม่มีเส้นเลี่ยงแล้ว ไม่มีเส้นเลี่ยงแล้ว ไม่มีไม่มีมีเส้นเดียว เส้นเส้นอีสานขึ้นเหนือก็ต้องมาเส้นนี้
เผื่อพี่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่จะเอาไปเป็นข้อมูลนะฮะ
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าโอ้โหอยากให้มีไฟแดงเหลือเกินแถวนี้ นะ
เราก็พยายามติดต่อไปยังคนขับรถเก่งที่เปิดประตูรถออกไปนะฮะ
แล้วทำให้จักรยานยนต์เข้ามาชนแล้วก็เสียหลักพุ่งไปกลางถนนเนี่ยนะครับ
นายธนรัฐเสมอใจแต่ว่าเจ้าตัวบอกว่า ไม่อยากจะให้อะไรเพิ่มเติมแล้ว
ตอนนี้ให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว พร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหาย
รับผิดชอบทุกอย่างนี่เขาบอกมานะครับ ส่วนที่บ้านของนางสาวราพรโสประดิษฐ์
วัยยี่สิบห้าปีคนขี่จักรยานยนต์ที่เสียชีวิต ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สามกิโลเมตรนะครับ
วันนี้ญาติได้รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ แม่ก็ยังเสียใจอยู่เลยฮะ
แม่บอกว่าได้ขอทางจังหวัด ขอตั้งสวดศพลูกสาว ที่บ้าน
เพราะว่าลูกไม่ได้อยู่บ้านมานานหลายปีแล้ว
ลูกไปเรียนหนังสืออยู่ที่ร้อยเอ็ดนะ พอเรียนจบก็ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน
หนองบัวลำพูได้ไม่ถึงปี อยากให้ลูกได้อยู่บ้านนะ
อยากอยู่กับลูกเป็นครั้งสุดท้าย แม่บอกว่าลูกสาวคนนี้คือความหวังของครอบครัว
เรียนจบก็ลูกก็บอกว่าหากสอบบรรจุได้เป็นครูผู้ช่วยเนี่ยนะ
จะทำงานหาเงินมาใช้หนี้ให้แม่ จะใช้หนี้ให้แม่ให้หมด
แล้วจะพาแม่ไปเที่ยวในที่ที่แม่ไม่เคยได้ไป ตั้งความหวังกับลูกคนนี้ไว้มาก
ว่าจะเป็นกำลังหลักของครอบครัวแต่ลูกก็มาด่วนจากไป
แล้วมาจากไปด้วยเรื่องแบบนี้เนี่ยแม่บอกว่าทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตื่นเช้ามาแม่ก็ทำกับข้าวให้เขากินไปทำงานแล้วก็ไป
ที่เสียชีวิตบอกว่าตัวเองกับญาติ ไม่มีใครกล้าให้แม่ดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ค่ะ
เพราะกลัวแม่จะทำใจไม่ได้ เพราะคลิปมันน่ากลัวมากนะครับ
ก็พยายามติดต่อไปยังคนขับรถเก่งแล้วเพื่อจะถามว่าจะมาขอเข้ามาศพน้องสาวของเธอหรือไม่
แต่คนขับรถเก๋งบอกว่ายังไม่ว่าง ยังไม่มีเวลา ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรอีก
ที่เหลือก็ขอให้เป็นเรื่องคดีความทางกฎหมายในการดำเนินต่อไปก็แล้วกัน
หนูก็ขอให้เป็น ตามกฎหมายก็แล้วกันนะคะหนูก็ไม่อยากพูดอะไรมาก
เพราะว่าเขาก็เห็นในคลิปก็เขาก็ลงมาดู ก็รู้สึกขอบคุณเขาตรงนี้แหละ
ใช่แต่แต่ถนนหน้ากลางมันเป็นแบบนี้คือคนขับรถมันชอบประมาท
บางทีเลี้ยวตัดหน้าบางทีแบบเปิดประตูรถมาก็ไม่ดูเป็นบ่อย

วันนี้มีบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถมามอบเงินช่วยเหลือ
เยียวยาเบื้องต้นให้กับครอบครัวของนางสาวราพรที่เสียชีวิตนะครับ
เบื้องต้นก็ช่วยเหลือไว้สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ
คุณแม่ก็ได้รับเงินเบื้องต้นเอาไว้นะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวถ้าคดีความถึงที่สุดแล้วเนี่ย
จะมีการพิจารณาชดเชยเยียวยาเพิ่มเติมให้อีก
ก็ตามหลักของกฎหมายแล้วก็คาดว่าจะได้อีกประมาณห้าแสนบาท
แต่มันก็ไม่คุ้มหรอกครับกับความสูญเสียการเสียชีวิตแบบนี้
นี่คือหลักการตามกฎหมายที่ถือว่าเป็นการเยียวยาช่วยเหลือผู้สูญเสีย ใช่
แต่ว่าคนที่ ใช้รถใช้ถนนอยู่บนท้องถนนเนี่ย
คุณต้องพึงสังวรเกี่ยวกับความระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ
คือชีวิตที่มันสูญเสียไปมันแลกคืนไม่ได้จริง
ใช่ค่ะแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าต้องเป็นอุทาหรณ์จริงนะคะ
เพราะว่าบ่อยครั้งค่ะสำหรับคนที่จอดรถข้างทาง
แล้วมันเกิดความสูญเสียแบบนี้มันไม่คุ้มค่ากันจริง